คุณผู้ชมคะดูด้านหลังหน่อยค่ะ
เรื่องนี้นี่อุ้ยคุณป้า
คุณป้าร้องบอกว่าป้าเนี่ยโดนตำรวจนะ
อุ้มไปทุบตีผักหัวตีหัว

นี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่มกราแล้วอะ

ป้านั้นเล่าให้ฟังเป็นฉากทำท่าให้ดูด้วยค่ะ
ไปนั่งอยู่มองห้องสืบสวนนี่ นั่งสิแล้วรอหวดเขาลงนี่สองเทื่อ
ตีสองเทื่อ ตีเมดแห้ง แม่น ตัวกับเบิดแห้งไว้แล้วเนาะนี่เด้อ
ใส่แบบแห้งอีกแล้ว ใส่อีกมึงพูดแล้วไม่เพราะใส่อีกอะก็สวย เห็นไหม จะโกรธอะ

ทำท่าให้ดูอุ้ยเล่าเป็นฉากเลยว่าโดนตีแบบนี้
เงื้อมือมาแบบนี้ฟาดแรงแบบนี้แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชม
มันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสี่ มกราที่ผ่านมาแล้ว ตั้งแต่ต้นปี
ใช่ ใช่ค่ะ นี่ไง โอ้โหนี่กันยาแล้วนะเออจะ หมดปีแล้ว
มาเก้าเดือนแล้วป้าแล้วทำไมอะทำไมเรื่องมันปล่อยให้นาน
อะไรแบบนี้ป้าบอกว่าเอาก็คิดดูสิป้าไปแจ้งความ
ไม่มีโรงพักไหนเขารับแจ้งความป้าเลย
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคุณป้าคนนี้คือคุณป้าบัวสากิ่งมาลาค่ะ
เป็นชาวบ้านที่วารินชำราบที่อุบลก็อยากได้ความเป็นธรรมแหละ
แล้วนี่ป้าเขาเปิดมือถือให้ดูนะรอยแผลที่ป้าเคยโดนตำรวจทำร้าย
เห็นเปลือกตาไหมเปลือกตาม่วงแบบนี้ค่ะแล้วตำรวจที่มาทำร้ายป้า
ป้าบอกว่าเป็นถึงพันตำรวจตรีเลยนะ อยู่ที่อุบลอ้าวเห รอครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างที่บอกค่ะว่าโอ้ตั้งแต่มกรามาแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยนะมีคนมาหาป้าที่บ้านเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ผู้ชายสองคนก็มาจอดหน้าบ้านเลยถามป้า อ้อยอยู่ไหนอะ
ป้าก็อ๋อตำรวจมาตามหาอ้อยเหรอไอ้อ้อยมันลูกสาวป้านี่นะ
โอ๊ยมันไม่อยู่หรอกมันติดคุกอยู่นู้นอยู่กรุงเทพ
บอกตำรวจแบบนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้จริงมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังไปดีดีนะทีนี้ตำรวจก็พยายามจะให้ป้าเนี่ย
ติดต่ออ้อยให้ได้ป้าก็บอกว่าก็ติดต่อไม่
ยังไงก็อยู่ในคุก มันอยู่ในคุกตำรวจก็รู้อยู่แล้ว
คือถือไม่ได้ ใช่แล้วทำไมตำรวจยังให้โทรหาเดี๋ยวนี้
โทรหาเดี๋ยวนี้จนมีเรื่องมีราวทะเลาะกันเถียงกันค่ะ
แล้วท้ายที่สุดตำรวจบอกว่าอะงั้นมาถึงที่บ้านแล้ว
ค้นบ้านป้าหน่อยละกันแล้วปรากฏว่าไปเจอเป็นตู้สล็อตอะ
สล็อตที่มันไม่ได้ใช้งานแล้วตั้งอยู่ในบ้านป้า
มันมายังไงอะ ก็คือมีคนเอามาไว้นั่นแหละ
แล้วตำรวจก็เอาตู้สล็อตนี้ยึดไปทีนี้พอยึดไปเก็บตู้สล็อตไป
ตำรวจเอาตัวป้าไปด้วยค่ะจะเอาไปโรงพักจะไปสอบต่อ
ตอนขึ้นรถตำรวจนะปรากฏว่าตำรวจเหมือนกับมีการตบที่บ้องหูป้า
หัวไปกระแทกกับรถเลยไม่ใช่แค่นั้นนะคุณผู้ชม
พอไปถึงโรงพักเสร็จพาป้าเข้าไปในห้องสืบ
ตำรวจก็ตบไปอีกสองสองที ทีเนี้ยป้าก็โอ๊ยตำรวจจะให้ป้าติดต่ออ้อยอยู่นั่นน่ะครับ
ป้าก็บอกว่ามันติดต่อไม่ได้ อ๋อไอ้ที่ที่ตบที่ทำร้ายมาตลอดทางนี่คือยังเค้นเรื่องอ้อยอยู่
ใช่คือเพราะตำรวจเชื่อว่าป้าจะติดต่ออ้อยได้แน่
จนท้ายที่สุดมาถึงโรงพักถึงขั้นนี้เลยนะพี่เบิร์ตเปิดทะเบียนราษฎร์ดู
เปิดทะเบียนราชดูเอารูปให้ดูนี่ป้าอ้อยคนนี้ติดต่อไม่ได้เหรอ
ใช่ไหมใช่อ้อยเดียวกันไหม ป้าบอกว่าเฮ้ยนี่มันอ้อยแต่ไม่ใช่ลูกป้า
อยคนนี้คือน้องสาวของลูกเขยป้า ตำรวจแบบอ้าว เหรอป้า อ้าว เอ้า
คือตำรวจก็อึ้งไปนิดนึงว่า ผิดตัวสิทำยังไงดี ผิดตัว
ท่าทางตำรวจเนี่ยดูอ่อนลงเลยคุณผู้ชมชื่ออ้อยเหมือนกัน ชื่ออ้อยเหมือนกัน
แล้วทำไมไม่ถามชื่อนามสกุลล่ะคนชื่ออ้อยมีตั้งกี่คนทั่วประเทศ
จริง ทีนี้ตำรวจนะท่าทีอ่อนลงก็จริงแต่ไม่ได้ปล่อยตัวป้าป้ากลับมานะคะ
นี่ดูกราฟิกหน้าจอ โดนปรับและไอ้เรื่องตู้สล็อตอะโดนสามหมื่น โดนปรับด้วย
ป้าก็ต้องติดต่อกับเจ้าของตู้ให้มาเคลียร์แล้วท้ายที่สุดตำรวจถึงปล่อยตัวป้าออกมา
ทีนี้ป้าแบบเอาไงดีอะป้าไปแจ้งความเลยที่สพวารินชำราบ
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็เหมือนไม่รับแจ้งนะคือเขาบอกว่าที่เกิดเหตุมันอยู่ที่อุบล
ทีนี้ป้าบอกโอเคอยู่ที่เมืองอุบลใช่ไหมงั้นป้าไปแจ้งความที่สพเมืองอุบลละกัน
ก็โดนปฏิเสธอีกหาว่าป้าไม่มีหลักฐานทีนี้ถามป้าป้าป้าไปตรวจร่างกายไหมอะ
หลังจากที่โดนทำร้ายป้าบอกไปป้าไปโรงพยาบาลไหนใบรับรองแพทย์เอามาให้ดูหน่อยสิ
บอกอุ๊ยตอนนั้นป้าไม่ได้ขอหมอมาแล้วเนี่ยมันล่วงเลยมาตั้งเก้าเดือนแล้วอะ
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงป้าจำได้แค่ว่าเหมือนกับแบบ
เรียกว่าสารวัตรน้อยหรือสารวัตรเล็กอะไรสักอย่างนึงเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เชื่อไหมนักข่าวไปพยายามถามทั้งที่สภ.วารินชำราบที่สภ.เมืองอุบล
ก็คือไม่มีชื่อสารวัตรเล็กสารวัตรน้อยอะไรเนี่ยค่ะ
แต่ทีนี้คุณป้าอยากขอความเป็นธรรมเพราะว่าหลังจากที่เกิดเรื่อง
บอกว่าตำรวจนายนี้นะไม่ได้มาขอโทษป้าแบบเป็นกิจลักษณะ
ไม่ได้มีการเยียวยาอะไรเลย ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบเนี่ย ครับ
ก็ทราบว่าตำรวจที่ป้าพูดถึงเนี่ยนะคะเป็นชุดเฉพาะกิจปราบปรามยาเสพติด
ของตำรวจภูทรอุบลแล้วตอนนี้ผู้บังคับบัญชาเนี่ย
รู้เรื่องแล้วนะก็อยู่ระหว่างการติดตามข้อเท็จจริง
เดี๋ยวเราต้องรอนะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันผ่านมานานแล้วก็จริง
แต่ตำรวจก็ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้ให้ได้ นะคะ เออ เออครับ
ก็รอชี้แจงจากทางสำรวจด้วยนะเพราะว่าที่เรานำมาให้ฟังเนี่ย
เป็นคำชี้แจงของคุณป้าเขาอย่างเดียวเลย อืม